ส่วนข้างหลังแล้วนี่โจรแสบลักตัดสายไฟ โดนแอบถ่ายหนีกระเจิง ค่ะ
พลเมืองดีมาเห็นนะคุณผู้ชมเห็นว่าเอ๊ะดูอยู่นานแล้วนะ
ตอนแรกก็นึกว่าช่างไฟหรือเปล่าแต่ทำไมดูมันไม่เหมือนการซ่อมอะ
แล้วพนักงานการไฟฟ้าหรือว่าบริษัทที่รับช่วงต่อมาเนี่ยมีนอกเครื่องแบบแบบนี้ด้วยเหรอ ปกติจะ
มีหมวกมีชุดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย

แล้วคือมาคนเดียวเดี๋ยวนี้เขาคนเดียวก็คือทำทุกอย่างเลยเหรอคะ

พลเมืองดีจริงเขาแอบซุ่มดูพฤติกรรมอยู่สักพักแล้วนะ

เห็นว่าพยายามเอาครีมมาตัดสายสื่อสารครับ
พลเมืองดีก็เลยเอามือถือมาถ่ายไว้เป็นหลักฐาน

โจรยังบอกเลยอ๋อมาซ่อมจริง

ยังกล้าเออทีนี้พลเมืองดีก็เลยขู่ไปเลยบอก
แจ้งตำรวจไปแล้วถ้ายังไม่รีบไปเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วนะเดี๋ยวตำรวจมาแล้ว
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ไปครับ
เหตุเกิดหน้าอาคารพาณิชย์สามชั้น
เออ แต่คือออกไปแป๊บเดียวนะคุณผู้ชมฮะ

เขาก็วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ

บอกว่าหลังจากเธอไล่คนร้ายไปก็คิดว่าเรื่องจะจบ
อ้าวเห็นคนร้ายเนี่ยยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสองร้อยเมตร
แล้วก็เดินกลับมานั่งข้างอาคารพาณิชย์ไอ้จุดเมื่อกี้เลย
มารวบรวมสายไฟที่ขโมยมา

นี่ฮะคุณแบมเขาชี้มาให้ดูเลย
คุณแบมฝากไปถึงตำรวจสายตรวจด้วย
พี่ตำรวจช่วงนี้ตรวจตาบ่อยหน่อยนะ
ให้มันเข้มงวดหน่อยเพราะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะทำมาหลายครั้งแล้วล่ะ

คุณแบมบอกถ้ายังจับกลุ่มตัวไม่ได้เดี๋ยวเถอะยามเอ้ยไม่ใช่ยาม
โจรมันจะย่ามใจ เดี๋ยวจะไปตะเวนก่อเหตุซ้ำอีกนะ อา ค่ะ
อาจจะไม่ได้มาก่อเหตุซ้ำที่เดิมแล้วอาจจะไปจุดอื่นแล้วนะฮะ
ฝากไปถึงร้านรับซื้อของเก่าด้วยละกัน
ผมว่าท่านรู้ไอ้ของไหนมาขายแบบถูกกฎหมายแบบผิดกฎหมาย
ก็อย่าไปสนับสนุนซะเดี๋ยวจะเจอรับของโจรนะครับ